เอาละค่ะคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ค่ะ
เป็นวันที่จะมีการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
จึงนำข่าวนี้มาเล่าให้ฟัง ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็ตื่นเต้น อะไรบ้างฮะคุณ
เพราะว่ามีรอยพญานาคนะคะปรากฏขึ้นบริเวณริมหนองน้ำค่ะ
โดยเชื่อว่าพญานาคนั้นทำให้น้ำเปลี่ยนสีด้วยนะคะ
ชาวบ้านก็แห่กันมาเลยเพื่อที่จะมาขอโชคลาภกันค่ะ
ชาวบ้านหนองแสงตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ก็พากันกราบไหว้ขอโชคลาภจากพญานาคกันค่ะ
บริเวณที่หนองน้ำภายในวัดศรีสุมังคลารามนะคะ
ที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีพญานาคมาแสดงอิทธิฤทธิ
ทำให้ผิวน้ำนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดง
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ขณะที่บริเวณที่ยุ้งข้าวหลังบ้านของนายสุวิทย์จันตนี
อายุ ห้าสิบแปด ปี แล้วก็นางพุทธาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี สองสามีภรรยานะคะ
ที่อยู่ติดกับรั้ววัดดังกล่าวก็ตั้งโต๊ะหมู่บูชา
กระทงรูปพญานาคบูชาด้วยดอกดาวเรืองตามความเชื่อเช่นกัน
นี่คุณเห็นไหมน้ำเปลี่ยนสีกลาย เป็นสีแดงแบบ นี้ โอ้เปลี่ยนเป็น โอ้โฮ
แล้วก็เหมือนร่องรอยของ ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งคู่นะคะสำหรับเจ้าของบ้านนะคะหลังดังกล่าวนั้นค่ะ
ก็ไปทำงานเป็นเชฟที่ร้านอาหารที่ประเทศแคนาดา
ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาเยี่ยมผู้เป็นพ่อซึ่งป่วยเมื่อต้นเดือน
พร้อมกับทำพิธีบายสีเรียกขวัญตามประเพณีอีสานด้วย
ขณะที่กำลังทำพิธีค่ะก็มีร่างทรงมาอ้างว่าสื่อสารกับพญานาคได้
บอกว่าจะมีพญานาคมาจากป่าคำชโนธมาหาที่บ้านเพื่อที่จะให้โชค
ไปเกือบสองสัปดาห์ก็ฝันว่ามีพญานาคมาหาที่บ้าน
พอตื่นก็มาก็พบเป็นรอยนะคะคล้ายกับรอยเลื้อยของพญานาค
สัตว์เลื้อยคลานนั่นแหละที่กำแพงบ้าน
แล้วก็ที่ต้นมะพร้าวหลังบ้านจนมีกระแสข่าวออกไป
ชาวบ้านก็จึงพากันตั้งโต๊ะบูชาและต่อมาไม่นานค่ะ
น้ำในหนองน้ำนั้นก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงดังกล่าวอย่างที่เห็นค่ะ